คุณผู้ชมฮะมาดูที่ระยองกันบ้าง

หงชอบมีอาการแปลกเป็นผู้หญิงนะคุณนะ
ชอบไปนั่งอยู่ทุกที่ก็จะมีขวดซ่อนอยู่ใต้เสื้อ
หลังจากนั้นก็เอาก้อนหินเคาะขวดป๊อก
ตลอดเวลาจนชาวบ้านก็กลัวเหมือนกัน
หงเขาก็นั่งเคาะขวดอยู่ใต้ต้นไม้อยู่นะครับ
มันอันตรายเนี่ยผมกลับบ้านเถอะ ก็ฉันไม่ได้เป็นอะไรกับคุณเธอ แล้วทำไมฉันจะต้องไปกับคุณเธอ เพราะอะไรทำไมฉันจะต้องไปกับคุณเธอ ไม่
ให้ไปเขาบอกให้แกกลับบ้าน รู้ว่าแล้วเธอจะเอาตำรวจมาลากฉันเหรอ ไม่ไม่ไม่ ฉันอยู่ในป่าแล้วเธอ แล้วเธอคิดว่าไงอะ มันอันตรายอยู่คนเดียว
ไม่ใช่เลยมันไม่ใช่เรื่องของคุณเธอคุณเธออยู่ข้างนอกแล้วฉันอยู่ข้างใน ฉันไม่ได้เป็นอะไรกับคุณเธอแล้วทำไมฉันจะต้องไปกับคุณเธอ เพราะอะไร เนี่ย
พี่หงก็บอกอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งแล้วเธอก็นั่งเคาะ

เคาะขวดนะครับคุณผู้ชมเอาก้อนหินเคาะขวดป๊อกแบบนี้
และอยู่ที่ไหนก็เคาะแบบนี้
อยากรู้ไหมเหตุผลที่พี่หงเขาเคาะขวดแบบนี้เพราะอะไรเล่าให้ฟังคุณผู้ชมฮะพี่หงเนี่ย
นั่งอยู่ใต้ต้นยางในพื้นที่ตำบล
ซากบกอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองมีอาการตัวสั่นเคาะอะไรบางอย่าง
อย่างที่ซ่อนอยู่ใต้เสื้อนะครับชาวบ้านเห็นแล้วสงสัยมานั่งเคาะอะไรแบบนี้ เมื่อสอบถามเธอก็ย้อนกลับบอกว่าไม่ได้เป็นอะไรอย่ามายุ่งกับฉันนะครับนอกจากนี้ยังมีอีกคลิปหนึ่งฮะที่พี่หงเนี่ยนั่งเคาะเหมือนเดิมเลย

ขณะที่ชาวบ้านกำลังจัดงานศพให้กับญาติพี่น้อง
เพราะอะไรอยู่ใต้เสื้อแบบนี้นะฮะชาวบ้านก็กลัวเอ๊ะอะไรอยู่ใต้เสื้อ
ดึกดื่นก็เคาะกลางวันบางทีก็ไปเคาะนะครับ
คุณผู้ชมฮะนางสาวหงเป็นคนในหมู่บ้านแห่งนี้แหละครับ
โดยมีนายหลวนอายุเจ็ดสิบสามปีเป็นผู้ดูแล
นางหงนางสาวหงยังพอพูดเข้าใจนะคุณนะ
เล่าเรื่องราวให้นักข่าวโดยที่นักข่าวก็เข้าใจ
เธอบอกที่ชอบเคาะแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหม เพราะอะไรคะ?
คือพ่อเสียชีวิตไปส่วนแม่ก็ทิ้งไปอาศัยอยู่กับปู่กับย่า
ทีนี้อยากนะอยากจะส่งนางสาว
หงไปรักษาแต่มันลำบากเหลือเกินนะครับ
ทีนี้น้องชายของตาหลวนก็เปิดเผยว่า

บางทีนะคุณยืนด่าผู้คนอยู่สามชั่วโมงนะฮะ
แต่ไม่ได้ทำลายข้าวของแล้วก็ไม่ได้ทำร้ายร่างกายคนอื่นนะ
แต่ชอบเดินออกไปนอกบ้านในช่วงเวลากลางคืน
ก็กลัวว่าจะถูกทำร้ายนะฮะกลัวจะหาย
อยากให้มีคนหรือหน่วยงานเข้ามาช่วยดูแลนางสาวหงหน่อยนะครับ

ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบ
แล้วก็ช่วยเหลือนางสาวหงต่อไปนะครับ